ผู้ชายคนนี้โอ้โหกี่โมงเนี่ย เจ็ดโมงทำไมอะ สุดงง
ลุงสามล้อปลาถุงอึใส่คลินิกเจ้าของคลินิกถามว่าทำเพื่อ
กล้องวงจรปิดตรงข้ามถนนเทศบาลอูท
สีดำสวมหมวกนั่งสามล้อไฟฟ้ามามาจอดหน้าคลินิกปั๊บแล้ว
ปลาถุงอุด อืม นี่นับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงจบ
ข่าวพี่เบิร์ตคนเดียวเลยนะพี่เบิร์ตเต็มเลยนะ
ได้ยังไม่จบหรอก
ต่อมาตำรวจสพอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าตรวจสอบคลินิกที่ถูกก่อเหตุ

ห่ออุจจาระกองใหญ่เหม็นตลบอบอวนแมลงวันก็ตอมแล้ว
โอ้โหนี่เขาบรรยายมาแบบนี้พอดีพี่
พี่ก็ไม่ต้องบรรยายทั้งหมดก็ได้มั้ย
เจ้าหน้าที่ต้องเอาถุงมือสวมเข้าไปนะครับ
แล้วก็โอ้โหไปจัดการเก็บถุงหูฮิ้ว
เอาไปทิ้งครับแล้วก็ทำความสะอาดหน้าคลินิกซะ

เคยจับภาพนี่นี่ เคยเคยน่า อ้าว คนเดียวกันเหรอ

เดิมเลยครับคุณผู้ ชมครับ นี่นี่นี่นี่มาถึงปั๊บ มีอะไรบ้างอะนะฮะ แล้วก็นี่นี่ไงไม่ได้วางอย่างเดียว ดอมก็โยน ใส่เข้าไป เฮ้ยอันนี้วางไว้เฉยๆ อ๋อเออ
เหมือนกันครับข้างในเป็นอุ่นเหมือนกัน
คุณปฐุมวันอสัมพินพงศ์นะครับ
เป็นภรรยาของคุณหมอเจ้าของคลินิก
เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเหมือนเหมือนจะแขนเขาจะพิการนะ
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าสติอาจจะไม่สมประกอบ
แต่สิ่งที่กระทำเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ดอมน้ำแข็งคลินิกเนี่ย มันจะเป็นเชื้อโรคอะสิ
คือมันเป็นสถานที่ที่ต้องสะอาดมากไงนะครับ
อยากจะให้ตำรวจเนี่ยไปแจ้งอะไรนะ
ญาติพี่น้องเขาให้เขามาดูแล
หน่อยถึงแม้ว่าเขาจะจิตไม่ปกติแต่ควรจะอยู่ในความดูแลของญาติ
ไม่ใช่มาให้ขี่รถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้
แล้วมา สร้างความเดือดร้อน อืม แล้วมาทำความ เดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไรก็ตามนะครับหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจคาดว่าคนก่อเหตุน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
เพราะมาสามล้อไฟฟ้านะเบื้องต้นตรวจสอบ
ประวัติผู้ที่เคยรักษาอาการป่วยทางจิตเวทในพื้นที่
เดี๋ยวจะติดตามตัวมาถามว่าทำทำไมครับเนี่ย